คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของความหึงหวงอีกแล้วนะคะ
ที่จังหวัดสงขลาเมื่อคืนนี้ค่ะ
ชายหนุ่มคู่นึงเขาแยกทางกันก็กลายเป็นอดีตสามีภรรยากันไปแล้ว
ทางกันมาสองเดือนแต่ว่าเขายังคุยกันอยู่
ตัวฝ่ายชายก็พยายามติดต่อพยายามคุยกับฝ่ายหญิงให้กลับมาอยู่ด้วยกัน
ปรากฏว่าไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ มีผู้ชายที่มาติดติดพันกับอดีตภรรยาตัวเอง
กอดอดีตภรรยา เอาปืนที่พกมาเนี่ยยิงใส่เลยเนี่ย
คือแยกทางกันเลิกกันแต่ยังไม่ได้หย่ากัน
ก็ยังหวังว่า จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ก็ยัง อะไรแบบนี้ไง
ของตัวเองแล้วมันพอมาเห็นภาพจริงอย่างเงี้ย โอ้โหยิงใส่เขาเลยนะคะ
ช่วงสามทุ่มเมื่อคืนค่ะบ้านเลขที่สิบสามหมู่สี่ตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
กองเลือดเนี่ยโหเต็มหน้าบ้านเลยนะคะมีคนเจ็บหนึ่งคนเป็นผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่อกเข้าที่ตัวสามนัดนะคะพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลสะเดา
ผู้ก่อเหตุคือนายสุพรรณอรันดรอายุสามสิบเก้าปีนะคะอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่หกทับหนึ่งหมู่สามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
นายสุพรรณเนี่ยหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุแต่ว่าช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งก็ไปมอบตัวที่สภ.สะเดา
นายสุพรรณบอกว่าก็หึงหวงแหละค่ะ นายสุพรรณแต่งงานกับอดีตภรรยาเนี่ยนะ
อดีตภรรยาอายุยี่สิบห้าปีแต่งงานกันสองปีก่อนแล้วตกลงกันว่าเดี๋ยวพออดีตภรรยาเรียนจบ
ก็จะมีลูกด้วยกันแต่หลังทะเลาะกันบ่อย ฝ่ายหญิงขอแยกทางแล้วก็เพิ่งแยกทางกันได้แค่สองเดือนค่ะ
เลิกกันแต่เลิกไม่ขาดก็ยังติดต่อกันอยู่ตัวฝ่ายชายตัวนายสุพรรณเนี่ยก็พยายามจะคุย
พยายามจะขอร้องให้ฝ่ายหญิงกลับไปอยู่ด้วยกันที่อำเภอหัดใหญ่แต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมไป
แล้วนายสุพรรณบอกว่าระแคะระคายไงได้ข่าวมาว่ามีผู้ชายมาติดพันอดีตภรรยา
อดีตภรรยายังอายุน้อยอะอายุแค่ยี่สิบห้า ก็เหมือนกับแอบไปนัดเจอกันที่ตลาดอยู่บ่อยๆได้ยินข่าวมา ครับ
ก่อนเกิดเหตุนายสุพรรณกลับไปที่บ้านช่วงหัวค่ำแล้วพอเข้าไปในบ้านปุ๊บมันเห็นภาพบาดตาบาดใจปั๊บ
เห็นผู้ชายกำลังกอดอดีตภรรยาอยู่ คือตัวเองเนี่ยพอจะระแคะระคายว่ามีชายหนุ่มมาติดพันอดีตภรรยาแต่ไม่ยอมเชื่อไง คิดว่าเอออืม ครับ
จริงหรอกมั้งไม่ใช่หรอกมั้งพอมาเห็นกับตามันโอ้โหอ้าวจริงด้วยมีหนุ่มคนใหม่แล้วอะไรแบบเนี้ย
โมโหค่ะเอาปืนเป็นปืนของคุณปู่ขนาดจุดสามแปดคือพกปืนมาด้วยอะนะยิงใส่ไปสามนัดแล้วก็หนีไปตั้งหลักก่อนติดต่อขอเข้ามอบตัว
งงานกันเรียบร้อยแล้ว ถึงแล้วก็ว่าป้ามันก็ว่า มาย้ำ เหมือนกับบันดาลโทสะเหรอคือ ตอนนั้นเราไปเห็นอะไรอะคะ กับมันนั้นซะครับ ครับ ไปเห็นเขาโกรธครับ ครับอยู่กับคนอื่นครับ หรือว่าคนอื่น ถึงเลิกกันละมาคะยังไม่เลิกเหรอ แล้วที่ว่ามีข่าวว่าจดทะเบียนหย่าแล้วนี่จด
ทะเบียนยาแล้วไหมคะ ไม่ ไม่ยัง พอเห็นจ้าจ้า
ก็คือคือตอนนี้ ครับที่ครั้งแรกครั้งแรกครั้ง
กี่วันครับ
ไม่เคยเจอกัน ค่ะ พอเห็นถึงว่ามัน ก็มันน่าสงสารคือกับ รับไม่ได้
ตำรวจแจ้งข้อหานายสุพรรณพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนชายหนุ่มที่บาดเจ็บตอนนี้อาการยังสาหัสนะคะ
ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลหัดใหญ่ค่ะ
เรื่องของความรักนะ มันก็ บังคับใจใครไม่ได้แต่แก้ปัญหาด้วยความรุนแรงไม่ได้นะครับ ใช่ ค่ะ
แล้วพกปืนไปเนี่ยมันก็เนี่ยเกิดเหตุแบบนี้บ่อยครับ